ปุยฝ้ายค่ะ รับบทเป็นหอยกี้ค่ะ
ที่จะเป็นการไปเต้นเอ่ออารมณ์คล้ายๆแบบ
ใช่แบบหน้าหน้าเวทีอะค่ะ
แล้วก็เป็นการแบบโชว์สเต็ปของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
มันจะมีตัวละครที่เป็นยุพินนะคะ
ที่มีความรักในการเต้นหนาฮานมากๆ

ใช่ค่ะ แล้วทีนี้ก็ยังมีตัวละครอีกตัวหนึ่ง

เป็นเด็กที่แบบว่าเป็นประธานนักเรียน

ก็แบบชอบตัวของยุพินเหมือนกัน

ใช่มันก็เลยทำให้แบบว่าเรื่องราวดูแบบซับซ้อน
แล้วก็แบบเริ่มโยงใยหากัน
และยังไม่พอยังมีอีกคนหนึ่งก็คือ
โยเยที่เป็นลูกผอ.
โยเยเนี่ยจะเป็นคนที่แบบแซบสวยแซบมาก
แล้วก็ใช่ แล้วก็ยังมาชอบพอกับสวรรค์เป็นลูกผอไง
มันก็มีความซับซ้อนในตัวของ ละคร ของ กลุ่มนี้ใช่ซับซ้อนเข้าไปอีก

อ่านอกจากนั้นเรามาเรียนรู้คำศัพท์ไหม

มันจะมีคำศัพท์อะให้ห้าคำ
คำศัพท์ที่ควรรู้ก่อนที่เราจะไปดู

แต่คำนี้คำนี้ต้องออกเสียงดีๆนะคะ

เดี๋ยวถ้างั้นเราไป ดูกัน

เราสั่งหยังกินก่อนบ่ เออเอา

วินก็บ่มี แท็กซี่ก็บ่ มี โอ้ ยตาย แล้ว

หย่างนี่ไม่ใช่แบบปิ้งย่างนะคะ
หย่างจะแปลว่าการเดินค่ะ
แล้วคืนนี้มึงสิไปเต้นหน้าฮ้านได้บ่นี่ เออ

น โอ้ย กูว่าย่างมายังเมื่อยกว่าหน้า

การไปเต้นหน้าเวทีหมอลำค่ะ
เอื้อยกิ้ง เป็นหยังมื้อ
คือเบิ่งแบบบ่มีพลังงานเลยแหม

แล้วแล้วมันบอกว่า หน้าเจ้าน่ะ มันสว่างปานดวงอีเกิ่ง

อีเกิ้งนั่นก็คือดวงจันทร์นั่นเอง

แล้วมึงล่ะ ผู้ชายของมึงเป็นจั่งใด

พ่อกระเทินคือหยังบ่ถืกบ่ถืก

เอออ่าสิงตูเอ้าใช่อ่าแล้วมันต้องเอาเงินจังไหม
ของจัง เซียแบบเจ้าของเฮ็ดหยังอยู่เจ้าของก็แปลว่าแบบตัวเองเธออะไรประมาณเนี้ย เออ
เอาไว้เรียกฝั่งตรงข้ามค่ะ ใช่ เจ้าของหันแม่ บ่ชื่อสิงโต

เจ้าของเฮ็ดหยังอยู่ หน้าเจ้าของสว่างปานดวงอีเกิง เออว้าย